ที่บอกว่าหลายชนิดกีฬาเนี่ยเจอกับโรคเลื่อนนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นกีฬาทางน้ำนะครับ

รวมถึงกีฬากลางแจ้งอย่างจักรยานเทนนิส
แล้วก็อย่างที่บอกฟุตบอลชาย
คือตอนแรกก็กำลังจะแข่งได้หรือเปล่า

แต่ก็แข่งในสภาวะอากาศที่ไม่ได้เป็นใจกับทีมชาติไทยสักเท่าไหร่นักด้วย

ไทยกับลาวตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์
แล้วก็อยู่ในช่วงของการพักครึ่งนะครับ

แล้วก็ใครที่เปิดมาดูไทยรัฐทีวีกับช่วงเรื่องรอบขอบสนามในตอนนี้เนี่ย
เราจะมีบรรยากาศนะครับในช่วงการพักครึ่ง
ให้ได้ติดตามกันเพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่สนามแล้วนะครับ
แล้วก็ทำการวีดีโอคอลมาพูดคุยกับเราด้วยนะครับ
คุณวิรวิทย์เจริญเชื้อตอนนี้อยู่ในสายแล้วครับ

สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้
เอาแบบอัปเดตสุดฝนตกหนักมากไหมคะ ครับ

คือต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยจริงสภาพอากาศถ้า
ถ้าในมุมของสื่อมวลชนที่พูดคุยกันนะครับ
สื่อมวลชนเห็นตรงกันว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ควรที่จะมีการแข่งขันครับ
เพราะว่าหนึ่งคือพายุไต้ฝุ่นมาอาจจะไม่ได้มีอิทธิพลมากที่กรุงมะนิลา
แต่ว่าผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของสภาพสนามมีผลกับเกมของทั้งสองทีมอย่างมาก
เฉพาะเกมของทีมชาติไทยที่โดยมากแล้วเน้นการต่อบอลกับพื้นนะครับ
ไม่ได้กลัวพายุแต่ว่ากลัวเรื่องของแท็กติกกลัวเรื่องของสภาพสนามจะมีผลตรงนี้
ซึ่งแน่นอน สี่สิบห้า นาทีแรกถ้าคุณผู้ชมได้ดูการถ่ายทอดสดเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีผลมากๆนะครับ
เพราะว่านักฟุตบอลทีมชาติไทยเองเรื่องของน้ำหนักการโยนเรื่องของการต่อบอล
จะเห็นว่าการต่อบอลทำได้ไม่ดีเหมือนที่ควรจะเป็นเลยนะครับในแมตช์นี้

นี้มันเป็นเกมที่กดดันจริงคุณวิรวิทย์
เราจำเป็นต้องชนะเพื่อต่อลมหายใจในการลุ้นเข้ารอบถูกไหม

คือเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยไม่ได้สามคะแนนนะครับโอกาสที่จะเข้ารอบต้องยอมรับว่ายาก
เพราะว่า อินโดนีเซียเนี่ยเขาเหลือโปรแกรมที่จะเจอกับเจอกับบรูไนในช่วงเย็น
ซึ่งก็ตามหน้าเสือแล้วคงไม่น่ามีปัญหาครับ
และเกมสุดท้ายเขาเจอกับสปปลาวครับ
ส่วนเวียดนามวันนี้ถ้าเขาได้สามคะแนนก็การันตีเข้ารอบเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเกมวันนี้ถ้าทางปฏิบัติเราไม่ชนะ
น่าจะโอกาสยากแล้วครับกับการที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
อย่างน้อยวันนี้ควรจะสามคะแนนครับ
ทีนี้ดูแนวโน้มค่ะในครึ่งหลังมีโอกาสที่ฝนจะตกเบาลงบ้างไหม
แล้วก็ดีกับทีมชาติไทยมากขึ้นหรือเปล่าคะ ครับ
ดูแล้วสภาพอากาศตอนนี้ไม่ดีนะครับ
เพราะว่าฝนที่ตกลงมาหนักเม็ดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
แล้วตอนนี้เริ่มเห็นน้ำที่ขังชัดเจนขึ้นในบริเวณสนามนะครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าฝนยังคงตกแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวเราคงต้องรอดูครับว่าทางผู้ควบคุมการแข่งขันนั้นจะมีแผนการอย่างไรนะครับ
หรืออาจจะหยุดการแข่งขันชั่วคราวหรือเปล่าครับ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องหยุดการแข่งขัน
อาจจะส่งผลต่อการแข่งขันโดยรวมของฟุตบอลชายซีเกมส์เลยนะครับ
เพราะว่าโดยโปรแกรมแล้วเนี่ยฟุตบอลชายซีเกมจะ สิ้นสุดรอบแรกวันที่ห้าครับ
ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติวันนี้เตะต่อไม่ได้มันจะกระทบไปถึงคู่ที่สอง
อย่างเวียดนามเจอกับสิงคโปร์ด้วย
อาจจะทำให้ต้องไปเตะต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ
และแข่งขันนัดสุดท้ายในวันที่ห้าเลย อื
ตรงนี้ผมเลยมองว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นจุดที่จุดที่ดูแล้วฝ่ายจัดการแข่งขัน
อาจจะต้องหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกทีมเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าฝนยังคงเป็นแบบนี้แล้วก็เรื่องของสภาพสนามอาจจะเล่นได้ยากขึ้นนะครับ ครับ
ขอบคุณคุณวิรวิทย์นะครับในช่วงนี้ยังไงมีเพิ่มเติม
เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันต่อนะครับ ขอบคุณวีรวิทย์ครับ ครับ ขอบคุณครับ